กรณีที่แก๊งวัยรุ่นดักแทงนักศึกษาวิศวะปี๑
เสียชีวิตที่ตลาดร่มไซนนทบุรี

แต่ตามไปจับได้ที่พระนครศรีอยุธยาคนก่อเหตุ

ก็พูดจาท้าทายก็เลยบันดาลโทษะนะฮะ

คุมตัวนายพีรพัฒน์นาคสนิทหรือว่าปอนปอนอายุ สิบเก้า
นี่ครับเอาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่ลานจอดรถหน้าตลาดร่มไซ
ถนนติวานนท์ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีฮะ

สามารถตามจับกลุ่มได้ที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

พร้อมกับนายตุงอายุสิบหกปีผู้ร่วมก่อเหตุ
เป็นยานพานะที่ใช้ก่อเหตุครับกับอาวุธมีดปลายแหลม
ความยาวฟุตหนึ่งสามสิบเซนติเมตร
ซึ่งเป็นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุแทง
นายจีรพัฒน์ดีสูงเนินอายุสิบแปดปีหรือว่าบาสนะฮะ
ที่ถูกแทงนี่เป็นนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่ง

การทำแผนครั้งนี้นะครับมีแม่ค้าในตลาดร่มไซมารอดูนี่ฮะ
โอ้โหมารอดูเป็นจำนวนมากเลย
ในปอนรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
ที่ลงมือฆ่าเนี่ยเขาบอกผู้ตายมาพูดท้าทาย

บันดาลโทษะของขึ้นนะฮะ
แต่บอกก่อเหตุไปเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะทำถึงตายนะ
แต่ก็อยากจะขออโหสิกรรมให้แก่วิญญาณของผู้ตาย
แล้วก็ฝากขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย

ทีครับจึงคุมตัวนายปอนกลับไปสอบปากคำต่อที่สพ

ที่เห็นเหตุการณ์ขณะที่กลุ่ม

รู้แหละว่าพูดท้าทายอะไรกันแต่มัน
แค่แป๊บเดียวเองนะฮะแล้ว
ก่อเหตุก็ลงมือเลยคดีนี้เบื้อง

ความตายแล้วก็พกพาอาวุธไป